ทั้งสองท่านหิวหรือยัง มีเมนูมาฝาก ลาบเห็ดแซ่บ ๆเออพาไปบางแสนเขามีลาบเห็ดแซ่บ หิว อะไรดี ฉันชอบทานนะ
แต่ว่าที่มันแซ่บกว่านั้นไปดูเขามีอะไรใส่มาด้วยคุณผู้ชม

อวสารอาหารเที่ยง ร้านดังย่านบางแสนเปิดพิสดารลาบเห็ดฟางใส่กิ้งกือ
เขาบอกนี่อร่อยจนจะอ้วกเลยครับพี่
มันคือมันถูกสับแล้วมันถูกสับแล้วแล้วมัน
มีเศษซากของกิ้งกือผสมอยู่ในเห็ดแล้วก็เครื่องปรุงของลาบจานนี้นี่เห็นไหม
ดำเนี่ยมันถูกสับไปแล้วคุณผู้ชม
ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาก็ไปสั่งลาบเห็ดจากร้านนี้นะ
เขาสั่งมากินไปสักเกือบสิบเมนูได้
ก็ไม่รู้นะว่ามีจานไหนบ้างนะฮะ
ที่สำคัญเขาบอกว่าไม่มีใครมาขอโทษเลยค่ะคุณพี่คะ

คำขอโทษหรือรู้สึกผิดต่อเหตุการณ์นี้บ้าง
มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชม

นักข่าวลงพื้นที่ไปชื่อว่าร้านส้มตำซาดิสนะฮะ
อยู่ที่บางแสนตั้งอยู่ในซอยร้านอาหารจริน
ตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
ในร้านเนี่ยก็สะอาดนะ
มีที่วางจานช้อนมีที่วางผักสดเอาผ้าขาว
คลุมเอาไว้เป็นอย่างดีสะอาดสะอ้าน
แล้วก็มีเจ้าของร้านนะ
ซึ่งเขากำลังมีการคุยกับเจ้าของโพสต์อยู่พอดีเลย

เขาว่ายังไงเอาไปฟังเสียงเจ้าของร้านนะฮะ
ก็อยากจะโทรมาขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ

ถ้ายังให้โอกาสร้านเราในครั้งหน้า
สัญญาว่าจะพยายามไม่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ในเรื่องของอาหารแล้วก็พนักงานนะคะ
วันนี้หนูก็จะมีการเรียกพนักงานตักเตือน

คือเอาจริงคือไม่ได้ตั้งใจ
ที่จะโพสต์นะคะ แต่ว่า พนักงานของพี่เนาะ คือพูดจากับเราไม่ดีเลย ค่ะ อืม
เจ้าของร้านก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเอง
ข้างนอกมีผู้จัดการร้านอยู่ดูแล
รีบโทรมาถามลูกน้องเลยแล้วก็รีบกลับมาที่ร้าน
สอบถามเบื้องต้นมันเกิดเหตุจริง

สาเหตุที่พบกิ้งกืนนั้นเนี่ยอาจจะมันมีแบบ
กิ้งกือไปอยู่ในผักชีฝรั่งอะมั้ง

แล้วมันก็ผสมอยู่ในผักชีฝรั่งแล้วมันก็ลงไปในนั้น
แล้วก็มีผักชีใบเลื่อยที่ถูกหั่นผสมผสมกันอยู่
ขั้นตอนของการล้างผักก็ล้างสะอาดแล้วนะ
มีการเอาผักไปผึ่งให้เสด็จน้ำ
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้กิ้งกือนี้มันตกไปตอนไหน

แล้วก็จะคืนเงินให้กับลูกค้าที่ไปทานอาหารในวันนั้นด้วย
ส่วนร้านก็จะมีการตรวจเข้มในทุกอย่างทุกขั้นตอน

และขอโทษลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง
เพราะหากตัวเองไปเจอแบบนี้ก็รับไม่ได้เหมือนกัน
กับลาบเห็ดที่จะมีกิ้งกือผสมไป
ค่ะ ก็ให้โอกาส ครับ ขอโทษคุณผู้ชมที่ทานอาหารเช้าอยู่นะ